แล้วยังไงถึงโต้โต้เถียงกันไปมาจนกระทั่งเขาพลั้งมือหรือว่าไง
เราได้ใช้คำวาจาไม่สุภาพอะไรเขา
ไม่ค่ะ พูดดีแต่ว่าแค่เสียงแข็งใช่ค่ะ เสียง
เสียงดัง แล้วครูเขาเลยตบเราตบกี่ที

เมื่อวานเนี่ยฮะในเรื่องนี้ทางในฐานะเราเป็นผู้ควบคุมดูแล
เนี่ยเราได้ดำเนินการไงบ้างครับ
เบื้องต้นก็ต้องรอข้อเท็จจริงนะฮะแล้วก็
เราก็ถามตามข้อเท็จจริงนะครับจากโรงเรียนจากผู้จัดการโรงเรียนที่ภาษี
ว่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นอะไรอย่างไร
เป็นข้อเท็จจริงที่อยากจะรู้เหมือนกันนะครับ
จริงๆแล้วในเรื่องของข้อเท็จจริงเนี่ยคุณครูถ้าตามข่าวเนี่ยก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำร้ายเด็กอย่างนั้น
แต่ว่าเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมนะครับ เราก็อยากจะได้ข้อเท็จจริงทั้งสองฝ่ายนะครับอย่างไร
แต่ว่าต้องต้องเรียนครับว่าความห่วงใยของของเราที่มีต่อลูกหลานของเรานะครับ
ที่อยู่ในโรงเรียนแต่ละโรงเรียนเนี่ยเราก็มีกำลังอยู่แล้วนะครับ
ในส่วนคุณครูเนี่ยเป็นคนที่อยู่เบื้องต้นในการที่ดูแลลูกหลาน
นะครับทั้งสุขภาพร่างกายแล้วก็ทั้งสติปัญญานะครับ

ส่วนเรื่องถ้าเกิดถึงขนาดจะต้องเป็นคดีความอาญา
เราคงต้องรอทางพนักงานสอบสวนนะครับแจ้งข้อมูลมา

สำหรับประวัติของคุณครูคนเนี้ย

หรือเปล่าอันนี้เราต้องหาข้อเท็จจริงก่อนครับ อืมสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
มาพูดคุยกันมาเยียวยากันดีกว่ามาปรองดองกันดีกว่า
ซึ่งเราไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นเลยนะครับด้วยความห่วงใยของผู้บัญชาทุกระดับนะครับ
สำหรับการกระทำในครั้งนี้ของคุณครูเนี่ย
เป็นการกระทำที่ผิดหรือเปล่าผิดทางวินัยหรือเปล่า
การทำร้ายเด็กอะไรต่างๆนี้มันไม่สามารถดำเนินการได้เลย
แต่ว่าก็ต้องดูข้อเท็จจริงประกอบหลายๆส่วน
นะครับ นะครับต้องดูก่อนนะครับอืม

แต่ว่าในเบื้องต้นนะครับก็ต้องดูประวัติการทำงานของเขาอยู่เหมือนกัน

แล้วก็ที่ทุ่มเทกับราชการมาตลอดเนี่ย
อยู่ๆไปลงโทษเลยเนี่ยมันก็มีเหตุมันต้องมีเหตุร้ายแรงมากๆเลยนะครับ

ตลอดชีวิตราชการเข้ามา

ก็คือเบื้องต้นเราอยู่ระหว่างรวบรวมข้อมูล
ข้อเท็จจริงฮะ ครับมาประกอบการพิจารณาดำเนินการของเราต่อไปครับไม่ไม่ ข้อเท็จจริง
ไม่ทิ้งครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ให้ความสำคัญมาก
ผู้บัญชาทุกระดับให้ความสำคัญมากครับแล้วก็
เป็นแนวปฏิบัติที่เรารับนโยบายมาตลอดว่า
เราก็ต้องดูแลลูกหลานเราให้ดีที่สุดนะครับ
ทั้งเรื่องของสติปัญญาสังคมและเรื่องความเป็นอยู่ที่ถูกต้องกัน